ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกรณีความดราม่าในเรื่องของการใช้เทียเตอร์ร่วมกันระหว่างไอดอลกลุ่มผู้ชาย
ก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจของบรรดาแฟนคลับ
มีการเรียกร้องให้ผู้บริหารออกมารับผิดชอบเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ซึ่งแฟนไม่พอใจที่ทางบริษัทอนุญาตให้ทีมรายการหนึ่ง
เหล่าโอตะเขาร่วมระดมทุนกันสร้างมาเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณต้อมจีรัฐประธานผู้บริหารและพี่จ๊อปสั่งผู้จัดการวง
ออกมาแถลงข่าวแสดงความรับผิดชอบกับกรณีที่เกิดขึ้น
แล้วก็ชี้แจงว่าหลังจากนี้จะมีตัวแทนจากทางประเทศญี่ปุ่น
จะมาเป็นคณะกรรมการเพื่อสัญหาผู้บริหารและผู้จัดการวงต่อไปค่ะ
ถอยตัวนั้นไม่อย่างที่ผมเรียนว่าไม่ใช่เป็นการทิ้งปัญหา
นะครับถอยตัวมาแล้วก็นำเสนอให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยแต่งตั้ง กลุ่มคณะทำงาน
คณะผู้บริหารในอนาคตข้างหน้าที่จะเกิดจากการสรรหานั้นเนี่ย
จะเป็นการบริหารงานในลักษณะของคณะกรรมการ
คณะกรรมการนั้นนะครับก็จะได้มีการเริ่มต้นทำการ สรรหาตั้งแต่ต้นเดือนหน้านี้เป็นต้นไป